คือคุณป้าแม่บ้านทำความสะอาดเนี่ย
เข้าไปทำความสะอาดห้องนอนของลูกค้า
ก็กำลังปัดกวาดเช็ดถูกันอยู่นะฮะ
พอดูไปใต้เตียงเอ๊ะมันอะไรเนี่ย
คว้าออกมาดูเป็นเหมือนรูปปั้นคุณสัย

ยังไม่ทันที่จะทำอะไรเลย

คุณป้าร้องกรี๊ดขึ้นมาทันที
เกิดอะไรกับคุณป้าคุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ ใส่แห้งมา โทรโทรเพียงโทรโทรโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์แกโทรหาเลยโทรหาบอสเลยไม่ไหวแล้ว

คุณป้ากรี๊ดกรี๊ดแล้วอ่อนแรงแบบนี้
ไม่รู้คุณป้าเจออะไรเห็นอะไร
ในสิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับนะคุณ
นี่ครับคือแม่บ้านเนี่ย
ต้องถูกพาออกมาจากห้องนอนลูกค้าเลยนะ
แล้วแกร้องไห้เหมือนคนเสียสติ
ไม่สามารถทำความสะอาดต่อได้แล้วนะครับ
เพราะว่าป้าบอกว่าป้าเห็นผู้ชาย
ตัวสูงใหญ่ผิวดำนะทำมึนเลยนะฮะ
มายืนจ้องหน้าเธอในห้องนอนนี้

พอป้าเล่าแบบนี้กล้าเข้ามาทำความสะอาดไหม
ไม่กล้าต้องโทรแจ้งหัวหน้า

เรื่องนี้หัวหน้าเป็นคนนำมาโพสต์บอกว่า
แม่บ้านต้องเข้าไปทำความสะอาดในห้องนอนลูกค้า

แต่ก็ต้องทำความสะอาดตามหน้าที่

สิ่งนี้คือสิ่งไหนคุณเนี่ย

เออนะครับเหมือนตุ๊กตาหุ่นคนประกบกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็เนี่ยพอกทับด้วยน้ำตาเทียนนะครับ
น่าจะเป็นตุ๊กตาคุณสัยกับดินเจ็ดป่าช้าหรือเปล่า
ใครมีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องคุณสัยบอกหน่อยนะฮะ
คุณป้าแม่บ้านตอนแรกก็โทรแจ้งหัวหน้านะ
บอกว่ามันเจอแบบนี้นะหัวหน้าทำไงดี
จะเอาไปทิ้งหรือเอาไปยังไงดีเอาไปทำพิธีไหม
หัวหน้าตอนแรกก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ
ก็บอกให้คุณป้าใจเย็นทำงานต่อไปให้เสร็จซะ
จนกระทั่งคุณป้าเนี่ยเกิดอาการมองเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่คนหรือเปล่าไม่รู้นะรูปร่างสูงใหญ่
ผิวดำเป็นผู้ชายออกมายืนจ้องยืนมองเธอนะครับ
สุดท้ายทั้งทีมถอนแทบไม่ทันคุณถอนกำลังแทบไม่ทัน
แล้วก็ป้าแม่บ้านต้องไปรดน้ำมนต์กับพระนะฮะ
แล้วก็แจ้งลูกค้าบอกขอเวลาสองวันก่อน
วางแผนก่อนว่าจะทำอะไรต่อว่าจะทำงานต่อกันยังไง
ไปทำความสะอาดแบบนี้โดยจะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านศัยศาสตร์
แล้วจัดชุดใหญ่เข้าไปใหม่ชุดใหญ่นี้ใครบ้างนะมีหมอปลาไหมนะ นะฮะ
หัวหน้าแม่บ้านบอกว่าเป็นความเสี่ยงของการทำความสะอาดเหมือนกันนะ
บางครั้งไม่รู้เลยบ้านไหนมีคนตายและให้ไปทำความสะอาด
ลูกค้าไม่เคยบอกประวัติของบ้านเลยเจอมาแล้วทุกรูปแบบ
หรือจะเป็นอย่างว่าก็เป็นได้คุณผู้ชม